สำหรับเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ใช้ไม้ฟาดกรรมการ

แล้วมีรอปภมาเห็นพยายามจะเข้ามาช่วย
คนร้ายก็ยิงใส่รอปภจนเสียชีวิต
ตำรวจออกหมายจับสองมือปืนแล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้มีการประชุมร่วมกัน
เกี่ยวกับคณะทำงานที่เขาทำคดีนี้ค่ะ
หลังตำรวจนครบาลบางเขนยื่นหลักฐานให้ศาลอาญาเป็นภาพถ่ายภาพนี้ค่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์และคนลงมือก่อเหตุ
ยิงนายอนุชาประทุมมาพนักงานรักษาความปลอดภัย
สนามมวยลุมพินีเสียชีวิตและทำร้ายร่างกายนายอุดมดีกระจ่าง
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคซึ่งเป็นกรรมการตัดสินที่สนามมวยลุมพินี

สารอาญามีคำสั่งอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนแล้วนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าร่วมกันทำร้ายร่างกาย
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้เรียกประชุมคณะทำงานในคดีนี้ค่ะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าและสืบสวนสอบสวนคดีอย่างละเอียด
ทั้งสาเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
ว่าเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ประธานกรรมการตัดสินมวย
หรือมีผู้ขัดแย้งหรือมีใครเสียผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้ว

แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรในเรื่องนี้

ล่าสุดหลังประชุมกันเครียดกว่า สาม ชั่วโมง

จากการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจ

พอจะรู้ตัวผู้จ้างวานแล้วด้วย
มั่นใจว่าติดตามจับกลุ่มได้เร็วๆนี้
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวของนายอนุชา

ได้มีการประสานกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นในการจ่ายเงินเยียวยาแล้วค่ะ